ถึงเรื่องที่ ช็อกความรู้สึกจริงคุณผู้ชมข้างหลังนี้ฮะ
หนุ่มคนนี้จะไปหาแฟนจะไปหาแฟนสาว
พร้อมกับอารมณ์ทางเพศที่มันคุกกลุ่นอยู่ในตัว
แต่แฟนไม่ยอมให้มีอะไรด้วยครับ

ไปแถวสวนสาธารณะเจอหมาตัวหนึ่ง
สวดทรงองค์เอวมันถูกใจเหลือเกิน

นะชาวบ้านมาเห็นแจ้งตำรวจมาจับกลุ่มตัวไว้ครับ

เลยมาลงที่หมาอย่างนี้ จะไปลงที่หมาครับ
เหตุเกิดในสวนสาธารณะอนันตยศริมถนนสายลำปางห้างฉัดสายเก่าที่ลำปางครับ
ตอนไปจับเนี่ยนะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้อยู่ในห้องน้ำกับสุนัขเพศเมียสีดำ
ที่ผู้ชายเขาอุ้มเข้าไปหวังจะไปปลดปล่อยอารมณ์ของเขา
เหตุเกิดทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ครับ นี่ฮะห้องน้ำ
ที่เป็นจุดที่ผู้ชายเขาอุ้มหมาเข้าไป ผู้ชายเขาก็ยอมรับนะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ไปหาแฟนแต่แฟนไม่ยอมให้มีอะไรด้วย
อารมณ์ค้างก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ก็จริงกำลังจะกลับแล้วนะ
ระหว่างทางฝนตกครับก็เลยไปจอดพักที่สวนสาธารณะเมื่อสักครู่
หันไปเห็นสุนัขเพศเมียสีดำ อารมณ์มันขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกฮะ
ก็เลยอุ้มเจ้าตูบสีดำเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำแหม
กำลังจะเข้าได้เข้าเข็มอยู่แล้วชาวบ้านมาเห็นซะก่อนครับ
โชคดีของเจ้าหมา ชาวบ้านแจ้งตำรวจเลยมาจับกลุ่มผู้ชายไว้
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจสพห้างฉัดก็นำตัวผู้ชายคนนี้ไปสอบสวนเพิ่มเติม
หากพบว่าไม่ได้กระทำความผิดอะไรก็คงจะต้องปล่อยตัวไปครับ
ค่ะ โอ้แฟนสาวไม่รู้รู้ข่าวหรือยังนะ โอ้นะครับ